นะคุณบราลีสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้คุณวาลีอพยพออกจากพื้นที่แล้วหรือยังนะคะ อบพยพแล้วค่ะ
มาอยู่บ้านเพื่อนระยะห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสิบเอ็ดกิโลค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณบราลี ตอนนี้เท่าที่สอบถามจากผู้ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนะคะ
ก็จะมีควันดำเข้าไปในหมู่บ้านอยู่นะคะแต่ว่าในหมู่บ้านเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ย
อพยพออกประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะค่ะ อ๋อแต่ ยังมีคนอยู่เหรอคะแสดงว่ายังมีคน
ยังอยู่ในหมู่บ้านอยู่เหรอฮะ ยังมีบางส่วนอยู่ค่ะ
ซึ่งทางนิติบุคคลนะคะแล้วก็กรรมการหมู่บ้านเขาก็เคารพการตัดสินใจของคนที่ยังอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนะคะ
เพราะว่าเราได้แจ้งแล้วว่าอันตรายยังไงแต่เขายังยืนยันที่จะอยู่เราก็ไม่ทราบว่าจะไปบังคับเขายังไงอะไรอย่างนี้จ้ะ
มีเจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานอะไรเข้ามาดูแลหรือว่าเข้ามาพูดคุยเจรจากับลูกบ้านบ้างไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็จะประสานงานผ่านทางนิติอะค่ะจะมีผ่านทางนิติแล้วก็กรรมการหมู่บ้านนะคะ จ้ะ ครับ จริง
จริงบ้านของคุณบราดีเองอยู่ห่างจากโรงงานที่ระเบิดประมาณสักกิโลนิดเองนะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตอนเกิดเหตุนี่คุณปราลีอยู่บ้านไหมคะเป็นยังไงบ้าง
อยู่ค่ะตอนนั้นก็ประมาณสามนะคะก็ได้ยินเสียงแบบตูมใหญ่เหมือนมีวัตถุแบบใหญ่มาชนที่บ้านนะคะ
ครับ แล้วก็เดินลงมาสำรวจที่ในในในตัวบ้าน
ก็ไม่มีพอจะออกไปที่หน้าบ้านนะคะ
ว่าตรงประตูทางออกมันยุบตัวลง

อย่างเดียวก็โทรหารอปภแจ้งเหตุ
เราก็เลยเปิดประตูนี้ออกไปนอกหมู่บ้าน
ต่างคนต่างก็ถามแล้วก็งงกันว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่พอมองไปทางซ้ายมือของบ้านนะคะ
นั้นรับรู้ได้ถึงไอความร้อนเลยไหมคะ ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ยังไม่รับรู้ถึงไอความร้อนนะคะ
แต่ว่าได้ยินเสียงค่ะการระเบิดเป็นระยะ ครับ
ทันทีที่ออกไปหน้าบ้านเห็นเพื่อนบ้านบ้านเราก็เสียหาย
หันไปเห็นเปลวเพลิงกลุ่มใหญ่อยู่ซ้ายมือ
คือสอบถามไปทางหมู่บ้านนะคะแล้วก็ยาม
ที่เขาวิ่งให้ข้อมูลตลอดว่าเกิดอะไรขึ้น

แต่เราเห็นแล้วว่ามันอยู่ใกล้เรามากเลยค่ะ

เพื่อนแต่เพื่อนบ้านแต่ละคนก็สำรวจภายในบ้านตัวเอง
ปรากฏว่าเพื่อนกระจกรอบรอบบ้านนะคะ

หนักเลยอะค่ะซึ่งในหมู่บ้านมันทนาเนี้ย
มีลูกบ้านอยู่ประมาณสี่ร้อยหลังคาเรือนนะคะ
ก็ได้รับความเสียหายทุกหลัง เท่าที่ทราบนะคะ ทุกหลังเลยค่ะ ทุกซอยเลย
เพราะว่าอยู่ใกล้พอสมควรนะฮะ อยู่ใกล้มากค่ะ อ่า
คือหลังจากนั้นพอเกิดเหตุการณ์เสร็จปั๊บนี่เราตัดสินใจเอาข้าวของของมีค่าอบพยพออกมาเลยไหมฮะ
หรือว่าเรารอดูสถานการณ์ก่อน รอดูสถานการณ์ก่อนแล้วก็เก็บของมีค่าเตรียมไว้แล้วค่ะ
ตอนกลางคืนนะคะแล้วก็ตั้งแต่ตีสามมาก็เปิดดูไลฟ์สดของทุกช่องตลอด
นอนไม่หลับเลยอะค่ะเพราะเราไม่รู้ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีกเพราะว่า ค่ะ
พอไลฟ์บอกว่าเนี่ยยังมีโอกาสที่จะระเบิดขึ้นอีกนะแล้วมันจะรุนแรงขึ้นนะอะไรเงี้ย
เราก็จะแบบรอฟังข่าวนอนไม่หลับเลยนะคะจนถึงเช้าไปถึงเช้าก็นิสิตก็บอกว่าเตรียมอพยพ
เพราะว่าเนี่ยเขามีคำสั่งให้อพยพเราก็ เลยเก็บเสื้อผ้าเท่าที่จำเป็นอะนะคะอืม
ออกมาก่อนค่ะก็ประมาณเก้าโมง
ซึ่งในหมู่บ้านก็คือทุกบ้านทยอยออกกันมาค่ะ รถในเส้นเลียบกาญจนากิ่งแก้ว
ค่ะ อ่าเฉลิมพระเกียรติตอนนั้นก็ปิด
เอาตัวรอดก็แบบ รถชนกันด้วยอะไรด้วยแบบโอ้โหแบบค่ะ
ตกใจมากถึงตอนนี้ ก็ยังรู้สึกแบบแย่มากๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ฮะ
ค่ะคุณบราลีคะแล้วเอ่อเท่าที่ได้คุยกับเพื่อนบ้านที่ยังอยู่ในหมู่บ้านนะคะ

ตอนนี้เขาอยู่กันยังไงก็จะคุยกันในไลน์กลุ่มบ้าน
สอบถามว่าตอนนี้ใครได้เข้าเวียนเข้าไปดูบ้านไหม
สถานการณ์เป็นยังไงควันลดน้อยแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็
สอบถามว่ามาตรการที่จะช่วยเหลือยังไง
แล้วเราจะต้องดำเนินการยังไงต่อก็จะปรึกษากันในกลุ่มหมู่บ้านนะคะ

มีรายละเอียดมาบ้างแล้วก็คือเราจะต้องรวมตัวกันไปแจ้งความก่อน
ไว้เป็นหลักฐานในนี้ทางตำรวจเขาแนะนำด้วยนะคะ
ว่าเราต้องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
แล้วก็ถ่ายรูปความเสียหายที่เราเกิดขึ้นในบ้าน
ถ่ายรูปทรัพย์สินที่มีในบ้านก่อนที่เราจะออกจากบ้านนะคะ
ครับ ปิดวาล์วแก๊สปิดระบบไฟฟ้าที่ไม่จำเป็น
ที่จะเซฟบ้านของตัวเองได้เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำแบบนี้ค่ะแล้ว
ทุ่มที่ผ่านมาเพลิงก็ลุกขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยฮะ
กลับไปเมื่อตอนเย็นค่ะให้ให้ให้ให้พี่เขากลับไป ดูบ้านเวียนดูบ้านอีกรอบนึงค่ะ
เสียหายเพิ่มเติมไหมฮะ

ก็ขอให้สถานการณ์กลับมาไวจะได้กลับไปดูแลบ้านได้ไวนะคะ
ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะสำหรับประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบ

คุณบรีจันทรัตน์นะฮะอันนี้อยู่หมู่บ้านมันธนาสามอ่อนนุชวงแหวนนะ นะ ค่ะ